เตือนให้ระวังเรื่องของคนโรคจิตหรือว่าภัยสังคมกันนะครับ

ใช่คือต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เขาเพิ่งแชร์กันเมื่อวานนี้

คลิปหนึ่งประมาณสักนาทีกว่าอีกคลิปหนึ่งสักยี่สิบกว่าวิ

คือมันน่าเกลียดแต่ก็ต้องเตือนเป็นการเตือนภัย
ให้คนในสังคมเฝ้าระมัดระวังด้วยนะครับ
แล้วก็เรื่องของคลิปตรงนี้จะเป็นหลักฐานในการที่เจ้าหน้าที่
จะตามจับกลุ่มตัวเพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง
เดินตามผู้หญิงอยู่ในเซเว่นอิเลเว่น
เดินตามข้างหลังจากนั้นก็ช่วยตัวเองไปด้วยตลอดเลย
ใช่ค่ะแล้วภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยมันจับภาพได้
คือเห็นหน้าเขาชัดมากเขาไม่รู้เหรอ?
ว่าในเซเว่น มันมีกล้องหลายตัวนะครับ
ไปดูคลิปนี้กันแต่เราเซ็นเซอร์ไว้แล้วนะฮะ
อะพี่ มุกดูดิเพียนเองหรือเปล่าเนี่ย ไม่เคยเห็นหน้า ไม่น่าเกลียดมากเลยอะพี่ทำไมแบบนี้วะ โอ้โห ไม่ใช่มันโดนสินค้าเราแล้วเหรอมุกดูดิ ไม่ใช่
มุกไม่จับ มุกตรงตรงทาโร่เลย
อะไรมาโดนสินค้าอะไรเนี่ยเลอะ
เทอะเนี่ยนะฮะ ใช่แล้วดิฉันเข้าไปดูในคอมเมนต์

ฉันจะไม่กินปลาเส้นยี่ห้อนี้แล้วฉันกลัวฉันกลัวแบบนี้

ก็คือผู้หญิงคนนี้เขาไม่รู้ตัวเหมือนกัน
ว่ามีผู้ชายแอบหื่นอยู่ข้างหลังนะครับ
แล้วมันตามไปถึงเคาน์เตอร์ตอนคิดเงินเลย
ผู้โพสต์คลิปนี้ระบุข้อความไว้สั้นว่าหื่นขนาดนี้เลยหรือ
โรคจิตแฮชแท็กอันตรายนะครับ
เหตุการณ์นี้ยังไม่รู้ว่าเกิดขึ้นที่เซเว่นสาขาไหน
แต่ก็สร้างความตื่นตกใจให้กับพนักงานในร้านไม่น้อยเลย
ชายคนนี้น่าจะมีอาการทางจิตนะครับถึงทำได้ขนาดนี้
เดินตามหญิงสาวเสื้อแดงมาจากนอกร้านจนเข้ามาในร้านสะดวกซื้อ
พร้อมทั้งสำเร็จความไคร้ไปด้วย
แม้ว่าจะเป็นการแอบทำในที่รับตาคนแต่ก็มีการดึงชายเสื้อ
ดึงชายเสื้อของเขาปิดบังอวัยวะเพศเป็นระยะระยะ
แต่บางครั้งก็โชว์ให้เห็นอวัยวะเพศเลยนะครับ
ถือว่าการกระทำนี้อุกอาจมากนะคุณนะ
เพราะเป็นการช่วยตัวเองแบบประชิดตัวของผู้หญิงเสื้อแดง
แล้วก็ช่วยตัวเองแบบนี้ไปจนถึงหน้าแคทเชียร์
หลายคนอดสงสัยไม่ได้นะครับว่าผู้หญิงเสื้อแดงไม่รู้สึกตัวเลยเหรอ
มีอะไรผิดปกติอยู่ข้างหลังเธอบ้าง
ขณะเดียวกันก็แปลกใจที่พนักงานในร้านหรือลูกค้าคนอื่น
ก็ไม่มีใครสะกิดเตือนหญิงสาวในคลิปเลย

ก็นี่แหละครับฝากเตือนภัยสำหรับผู้หญิงกันนะครับ
ในร้านสะดวกซื้อก็ไม่ใช่ที่เปรียวไม่ใช่ที่อะไรนะนะ
มันก็เป็นที่ที่คนเดินเข้าไปซื้อของกันเยอะแยะเลย
แต่หลายคนที่ตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่มีลูกค้าคนอื่นช่วยเตือนเลย
เพราะว่าตรงนั้นลูกค้าคนอื่นก็ไม่เห็นในกล้องนะ

และพนักงานก็เพิ่งมาเห็นในกล้องวงจรปิดนะครับ